เป็นเจ้าของรถกระบะถึงกับกุมขมับเลยค่ะ
ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะ
แต่ลักษณะดูแล้วไม่เมาก็คลุ้มคลั่งอะค่ะ

รถเขาก็พังเสียหายไปหมดเลย
ร้องสื่อให้ตำรวจช่วยเร่งจับตัวผู้ก่อเหตุหน่อย
เพราะว่าคดีเนี่ยมันไม่คืบหน้าเลย

เศษกระจกเนี่ยค่ะแตกกระจายละเอียดเละเทะไปหมดเลยนะคะ
รถกระบะคันนี้เป็นของนายชัยพลจันทรสาขา

เขาขับไปธุระที่บ้านญาติที่บ้านอุ่มเม่า
ในอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม

ชายเมาคลุ้มคลั่งอารวาสที่ไหนก็ไม่รู้

ตอนเกิดเหตุเนี่ยมันคือกลางดึกวันจันทร์นี่เองนะคะ

วิ่งลงมาดูปรากฏว่ามีคนเหมือนเมาอะค่ะ

เอาท่อนไม้ยาวกว่าหนึ่งเมตรฟาดรถเขาไม่ยั้งเลยอะ
กระจกรถด้านหน้ากับกระจกประตูขวาทั้งสองบานแตกเสียหายละเอียดเลย
แล้วก็มีรอยถูกทุบอีกหลายจุดด้วยแต่ว่าทรัพย์สินในรถไม่สูญหายนะคะ สัญญาณการขโมยมันก็ร้องผมก็เลยวิ่งออกมากำลังเจอผู้ชายกำลังทุบรถอยู่ใช้ไม้ แล้วผมก็ตะโกนถามว่าทุบรถผมทำไมแล้วเขาก็โยนไม้ทิ้งแล้วเขาก็หายไปในความ
เขาไปสอบถามชาวบ้านนะว่ารู้จักไหมคนนี้เป็นใครก็รู้รู้
แล้วล่ะว่าเป็นใครพอตอนเช้าเขาก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายปราการอุ่นชัย
นิสัยคือชอบกินเหล้าพอเมาก็อารวาส
นายชะยะพลยืนยันบอกว่าผมไม่รู้จักเขา
ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนไม่เคยขัดแย้งกันมาก่อน

คดีล่าช้าก็เลยออกมาร้องทุกข์
ให้ตำรวจช่วยเร่งรัดคดีจับกลุ่มผู้กระทำผิดให้หน่อย
แล้วก็ให้ญาติดูแลเรื่องชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น
แล้วก็กลัวว่ามันจะกลายเป็นภัยสังคมอะค่ะ
เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยอาจจะต้องมาเดือดร้อนแบบนี้เหมือนเขาก็ได้